ทีนี้ค่ะมาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองเข้มข้นกันต่อเลยนะคะ
ที่ภูเก็ตมีการประชุมคอรมอสัญจรที่ภูเก็ตนะคะ
ทางกลุ่มเคลื่อนไหวกลุ่มของราศดรหกสามที่ภูเก็ตเนี่ยค่ะ
เขาก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันนี่นะคะเป็นภาพที่ได้มีการเป็นยิงเลเซอร์ค่ะ

ใช่ค่ะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีการติดไฟลักษณะแบบนี้
คือการประชุมคอรมอสัญจรที่ภูเก็ตนะคะช่วงสิบโมงครึ่งกลุ่มภูเก็ตปลดแอก
ก็โพสต์ข้อความแล้วก็มีภาพยิงเลเซอร์ตามตึกต่างนะคะ

ความหมายใจความก็คือลักษณะของการต่อต้านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ภาพนี่ค่ะก็จะยกตัวอย่างบางบางข้อความนะคะ
เช่นการประชุมคอรมอลที่ภูเก็ตครั้งนี้เหมือนผักชีโรยหน้า
ภาษีแพงแต่ไม่มีอะไรพัฒนาอยากจะให้นายกลาออกเรื่องของการปฏิรูป
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของพรหับด้วยนะคะครับมีการบอกว่าการฉายเลเซอร์เนี่ยค่ะ
เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อย่างสันติวิธีนะคะ
การเดินทางไปจังหวัดภูเก็ตของคณะรัฐมนตรีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ในวันที่สองวันที่สามเนี่ยเหมือนกับผักชีโรยหน้า
โกหกคนภูเก็ตซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับการที่บอกว่ารับเรื่องไปแล้วจะแก้ปัญหา
แต่สุดท้ายคุณภาพชีวิตคนภูเก็ตก็ยังเหมือนเดิม
แล้วก็เอามาเผยแพร่ทางเว็บไซต์ทางเพจเฟซบุ๊คของเขาในวันนี้

หลังการประชุมครมเนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้พูดหรือตอบคำถามอะไรเกี่ยวกับประเด็นการเมืองนะคะ
ทั้งเรื่องของการน้อมนำกระแสพระราชดำรัฐของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องการประนีประนอม
หรือข้อเสนอของนายภัยบูลนิติตะวันสสพลังประชารัฐ
ที่เสนอให้รัฐบาลออกพรบพรกตั้งคำถามประชามติไม่ให้มีการชุมนุมภายในสองปี
ก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเลยค่ะ
แต่ก็มีรายงานบอกว่าก่อนที่จะประชุมนายกรัฐมนตรีเปลยขึ้นมาว่า
ผมผิดเองที่มาอยู่ตรงนี้และผิดที่ไม่สามารถทำตามคำเรียกร้องได้
ก็เป็นรายงานนะฮะ ท่านผู้ชมครับ เรื่องของแกนนำกลุ่มราษฎรหกสาม
มีแกนนำอยู่สามคนที่ศาลก็เพิกถอนการขออนุญาตฝากขังของทางตำรวจนะฮะ
แล้วตอนนี้ก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับหลังจากที่ตำรวจเองก็เพิกถอนหมายจับไปหลายคดีนะฮะที่ต่อเนื่องกันนะครับ
ที่โรงพยาบาลพระรามเก้านะครับตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ก็มีผู้ที่ไปรอดูความเคลื่อนไหวนะครับ
แกนนำสามคนของกลุ่มราษฎรหกสามอยู่ที่นี่นะครับมีไม้พานุพงษ์จาดนอกมีเพนกวินพริชชิวารักษ์แล้วก็รุ้งปนัสยานะครับ
นายกิจสดางนุจจรัตน์ทนายความของกลุ่มผู้ชุมนุมรัษฎรหกสามเนี่ย
ทีแรกมีรายงานข่าวว่าวันนี้จะนำนายอานนท์นำพาทนายอานนท์ที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
มาเยี่ยมสามคนที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มานะครับ
ก็มีข้อมูลที่เราได้รับมานะครับอย่างนายธนากรมูลทวินนะครับ
เป็นหนึ่งในมวลชนอาสาให้ข้อมูลว่าตอนนี้ทั้งไม้ทั้งเพนกวินแล้วก็รุ้งนะครับ
ยังมีอาการอ่อนเพลียยังต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
นอนไม่ค่อยหลับยังภาวะว่าถ้าตื่นมาแล้วเนี่ยจะต้องถูกอายัดตัวเข้าเรือนจำอีกหรือไม่นะครับ
แล้วก็ตอนนี้นะฮะหลังจากที่ศาลได้ถอนออกหมายถอนหมายจับไปนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ถอนกำลังกลับไปจากโรงพยาบาลหมดแล้ว
เหลือแต่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแล้วก็ทีมอาสาสมัครของกลุ่มรัศดร
มาคอยดูแลอาการของผู้ป่วยทั้งสามคน
หลังจากสารถอนหมายทั้งหมดไปนะครับก็ตำรวจที่เขาดูแลอยู่
ไม่ว่าจะเป็นข้างล่างหรือข้างบนเนี่ยก็ได้ถอนกำลังออกไปด้วยนะ
ดังนั้นเมื่อคืนเราก็เลยมีการเพิ่มกำลังเข้ามานะครับ
จะมีทีมเราอยู่ประมาณสักสามสิบคนนะครับในกะกลางคืนที่ผ่านมา
นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์นะครับอดีตสสแพร่พรรคเพื่อไทยนะฮะ
แล้วก็เป็นผู้ที่เคยอยู่กับพักไทยรักษาชาติด้วยนะฮะ
แล้วก็ไปดูแลผู้ชุมนุมเวลาที่มีการชุมนุมเรื่องการเจ็บป่วยอยู่นะครับ
วันนี้ก็มาเยี่ยมอาการแกนนำผู้ชุมนุมทั้งสามคนนะครับ
บอกว่าทั้งสามคนอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะฮะ
จะมีที่น่าห่วงหน่อยก็คือไม้พานุพงศ์นะครับเพราะว่ามีเรื่องของโรคไตนะครับ
ส่วนรุ้งนะครับมีเรื่องของหูดที่เกิดขึ้นที่ใต้ฝ่าเท้าฝั่งขวานะครับ
เนื่องจากลุงได้เดินเท้าเปล่าในเรือนจำก็เลยทำให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นนะครับ
ส่วนนี่คือภาพที่เข้าไปเยี่ยมนะฮะที่ในแพทย์ทศพรได้เปิดเผยนะฮะ
นี่ไปเยี่ยมรุ้งนะครับแล้วก็เยี่ยมอีกทั้งสองคนด้วยก็คือเพนกวินแล้วก็ไม้นะครับ
เรื่องคดีเนี่ยคุณหมอทศพรบอกว่าทั้งสามคนที่ได้คุยด้วยนะครับ
ทั้งสามคนบอกว่ารู้ดีว่ามีหมายจับแต่ละคนไม่ต่ำกว่าห้าคดีนะครับ
แล้วก็คิดว่าในช่วงระหว่างการพักรักษาตัวอาจจะมีอะไรแปลกเกิดขึ้นก็ได้อย่างเช่น
เจ้าหน้าที่จะนำหมายจับมาแสดงเพื่ออายัดตัวอะไรแบบนี้นะครับ
ทั้งสามคนก็ยังกังวลเรื่องนี้อยู่นะฮะ
ก็ดูดีขึ้นนะฮะตะกี้เนี่ยไม้กำลังได้รับการ
เขาเรียก Physical Therapy นะก็คือกายภาพบำบัดด้วยใช้อุลตราซาวด์
ถ้าเห็นว่ากล้ามเนื้อที่ได้รับการอักเสบเครียดอะไรยังมีอยู่
รุ้งกับเพนกวินก็ดูสดใสขึ้นแต่ว่าก็ยังต้องให้น้ำเกลือยังมีสายน้ำเกลืออยู่ นะฮะ
เพนกวินรู้สึกจะให้น้ำเกลือมากกว่ารุ้งนิดหนึ่งครับ
ผมก็ต้องให้ยาให้อะไรอยู่ครับผมอย่างน้องรุ้งเนี่ย มีหูดที่ใต้ฝ่าเท้านะฮะ
แล้วก็ตอนที่ไป อยู่ในเรือนจำเนี่ยก็อาจจะเดินเท้าเปล่าบ้างอะไรบ้างเท้าก็ อักเสบ
คุณผู้ชมคะประเด็นที่ว่าสามแกนนำของกลุ่มราษฎรหกสาม
ทั้งไม้รุ้งเพนกวินรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระรามเก้าเนี่ยค่ะ
นายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
ตั้งคำถามไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายสมศักดิ์เทพสุทินค่ะ
บอกว่าได้เห็นและได้รู้หรือไม่ว่าผู้ต้องหาสามคนทั้งรุ้งทั้งไม้ทั้งเพนกวินได้เข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลพระรามเก้า
มีการเข้าเยี่ยมเหมือนการจัดปาร์ตี้ ก็เลยอยากขอถามว่ามีความเหลื่อมล้ำต่อผู้ต้องขังรายอื่นหรือไม่
ถ้าเป็นผู้ต้องขังคดีทางการเมืองสามารถทำได้ใช่ไหม
เลือกโรงพยาบาลตามอำเภอใจได้อย่างไรขอให้ตรวจสอบว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนนี้ได้รับอภิสิทธิ์อะไร นะคะ
ก็เป็นงานตั้งคำถามมานะฮะก็ต้องไปดูว่าสิทธิ์ต่างของแต่ละคนเนี่ยได้หรือไม่ได้อะไรยังไงนะครับครับ